ทีนี้เรื่องของโอมิครอนที่ทำพิษอยู่
เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ
กลายเป็นช่วงเวลาที่หน่วยงานที่ดูแล
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเป็นสบคหรือว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุข
ต้องตัดสินใจทางเลือกว่าจะเอายังไง
ระหว่างเรื่องของสุขภาพกับเรื่องของเศรษฐกิจที่ต้องเดินหน้า
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์นะครับจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

อย่างที่คุณบุ๊คบอกครับวันนี้
ประเทศเราเดินทางมาถึงจุดที่
ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าระหว่างสุขภาพกับเศรษฐกิจ
จะทำยังไงที่จะให้คู่ขนานกันไปได้
สุขภาพรักษาสุขภาพกันไว้ได้

จะตัดสินใจไปทางไหนก็โดนด่าทั้งนั้น
เพราะว่าสิ่งที่ต้องตัดสินใจมันเป็นทางสองแพร่งครับ
วันนี้ถ้าท่านดูหัวข่าวตามไปด้วยเนี่ย
ท่านจะเห็นว่าทั้งกระทรวงสาธารณสุข ทั้งรัฐบาลทั้งสบค
เขากำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย จะยกระดับขั้นสี่
กระสับขั้นสี่คืองดเดินทาง งดทำกิจกรรมหมู่
ปรับมาตรการเข้มทั่วประเทศ
มันหมายความว่าต้องใช้ยาแรงก็คือปรับสีอีกสิบจังหวัด

แล้วที่น่าตกใจคือสั่งเตรียมโรงพยาบาลสนาม
รับมือโควิดหลังปีใหม่
ซึ่งเหมือนใจรู้ว่ามันจะพุ่งไปถึงเท่าไหร่
มีเสียงเตือนให้จับตาว่า
หลังจากนี้อีกไม่กี่วัน
เมื่อเชื้อมันฟักตัวครบกำหนดของมัน
ตัวเลขป่วยจะถึงวันละหลักหมื่นหรือเป็นหมื่น
อย่างที่มีการคาดคณีกันไหม
แล้วพอเป็นอย่างนี้ถามว่าแล้วจะเอายังไงกัน

คาดว่าจะยกระดับไปถึงระดับสี่
เหมือนกับที่ประกาศใช้มาแล้วในก่อนหน้านี้
แล้วที่แพร่มออกมาก็เช่น
จะให้งดการเดินทางงดกิจกรรมหมู่
อาจจะถึงขั้นให้งดกินร้านอาหาร
ภายในร้านกันอีกครั้งหรือไม่
อันนี้ต้องรุ้น เพราะว่ากำลังประชุมกันอยู่
คนที่ต้องลุ้นมากที่สุดคือ

เขาตกอยู่ในภาวะตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตาย

ล่าสุดเนี่ยเพิ่งฟื้นขึ้นมาทำมาหากินได้

เริ่มจะหาเงินมาเลี้ยงลูกน้องได้
เลี้ยงครอบครัวได้ใช้หนี้ใช้สินได้
แล้วถ้ามาตรการเข้มมาอีกรอบนึง
ต้องหงายท้องตึงกันอีกครั้งหนึ่ง

มันหมดเนื้อหมดตัวครับลำบาก
เครียดกันทั้งบ้านทั้งครอบครัว

เพื่อมาพยุงให้ธุรกิจอยู่ได้
พยุงไม่รอดก็ต้องปิด

มีแหล่งเงินกู้ตรงไหนให้กู้ได้กู้

แล้วที่น่าสลดก็คือว่า

เขาตัดสินใจจบชีวิตฆ่าตัวตายมาแล้วหลายรายนะครับ

โดยเฉพาะธุรกิจที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว
กลุ่มนี้จะอาการหนักกว่าเพื่อน
เมื่อวานเนี่ยคุณนฤทธิ์วชิระอมรเลิศ
คุณนฤทธิเนี่ยเขาเป็นตัวแทนภาคธุรกิจท่องเที่ยว
เขาเดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุข
เขาไปยื่นข้อเรียกร้องถึงผู้บริหารกระทรวง

นี่เขาเรียกร้องเรื่องการสื่อสาร
การสื่อสารที่ออกมาเนี่ย
มันทำให้โควิดโอมิครอนมีความน่ากลัวเกินจริง

มีความน่ากลัวเกินจริง
แล้วมันทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยว
ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง

ตนมาจากตัวแทนภาคธุรกิจท่องเที่ยว
ทั้งการโรงแรมทั้งสายการบินทั้งมะกุเทศทั้งร้านอาหาร
ซึ่งล้วนแต่ได้รับผลกระทบจากการเสนอข้อมูลโควิด
ที่มีอนุภาพทำลายล้างเกินจริง
เขาเน้นคำว่าโกนเกินจริง
จนไม่สามารถดำเนินชีวิตประกอบกิจการต่างได้
ซึ่งถูกสั่งปิดเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
และเมื่อกระทรวงสาธารณสุขยกระดับการแจ้งเตือนเป็นระดับสี่
ก็ยิ่งซ้ำเติมภาคธุรกิจ
จึงอยากให้กระทรวงสาธารณสุขทำความเข้าใจกับประชาชนว่า
โควิดสายพันธุมิครอนมันไม่ได้รุนแรง

แล้วขอให้ประชาชนอยู่กับสถานการณ์โควิดให้ได้
ขอให้ลดจำนวนวันกักตัว

แล้วเขาก็ยกตัวอย่างว่า
ในหลายประเทศก็มีการปรับตัว
เขาวางแผนระบบสาธารณสุขของเขา
ทำให้ภาคธุรกิจดำรงอยู่ได้
แล้วก็ยกตัวอย่างประเทศสเปน
สเปนนี่อัตราติดเชื้อสูงครับ
แต่ยังเขายังปรับตัวใช้ชีวิตปกติ
แต่ว่าประเทศเราไม่อย่างนั้น

ออกแบบมาตรฐานคุมโควิด
ที่ทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยว
เปิดกิจการและอยู่ร่วมกับโควิดได้

โอ้โหเขาใช้คำว่าไม่อยากถูกฝังกลบแบบนี้

แทนที่จะได้รับการฟื้นฟูกลับถูกฝังกลบ
อัตราเสียชีวิตจากโควิดในประเทศไทย

คนตกงานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ฉะนั้นขอให้พิจารณาภาคการท่องเที่ยว

นี่นี่เป็นเสียงจากภาคส่วนการท่องเที่ยว
แต่ว่าภาคส่วนธุรกิจโดยรวมเนี่ย

ทั้งสอททั้งหอการค้า
ภาวะคำสั่งล็อกดาวน์
ลุ้นระทึกมติสบคชุดใหญ่วันนี้
ชี้รัฐต้องชั่งน้ำหนักให้ดี
คนที่ออกมาให้ความเห็นมาติงเตือน
ก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุล

เวลานี้ถ้าหากกลับไปล็อกดาวน์ประเทศอีก

ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง

ก็จะต้องหามาตรการเยียวยามาฟื้นฟูประเทศใหม่
แล้วจะต้องใช้งบประมาณมหาศาล
ที่ผ่านมาหอการค้าไทยได้รับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในแต่ละจังหวัด
เห็นว่าควรจะเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชน
และมองว่าการใช้มาตรการดังกล่าวได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเพียงการหยุดการแพร่ระบาดในช่วงเวลาอันสั้น
มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุด และไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้น
นี่นี่ภาคอุตสาหกรรมทางเศรษฐกิจ
ส่วน รองประธานสภาอุตสาหกรรมอีกคนหนึ่งคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล

เขาบอกว่ารัฐบาลมีประสบการณ์ในการรับมือกับโควิดได้เป็นอย่างดี
ในช่วงแพร่ระบาดสองปีที่ผ่านมา
ฉะนั้นภาคเอกชนเนี่ยไม่เห็นด้วยถ้าจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
แต่ยอมรับได้ถ้าจะใช้สมุทรสาครสมุทรสาครโมเดล ในการควบคุมการแพร่ระบาดเป็นจุดๆ
เน้นในพื้นที่ที่มีการระบาดสูง
ฉะนั้นนี่คือข้อเสนอที่ที่คือทางสองแพร่ง
ที่ผมบอกว่ารัฐบาลจะตัดสินใจไปทางไหนก็ถูกด่าทั้งนั้น
ถ้าไม่ขยับมาตรการเข้มก็จะถูกต่อ

ก็จะเจอปัญหาอย่างที่ว่า
เรื่องข้อมูลของโอมิครอนเนี่ย
รัฐบาลต้องให้ความเข้าใจ
ต้องบอกให้ชัดว่ามันติดง่าย

แต่ตัดสินแต่ติดแล้วเนี่ย
มันอันตรายน้อยกว่าทุกสายพันธุ์
ข้อมูลบอกว่าติดแล้วไม่มีอาการ

ติดแล้วยังไม่มีข้อมูลว่า

ยังไม่มีใคร ยังไม่ได้ข้อมูลว่ามีใครตายเพราะโอมิครอน
ฉะนั้นเรื่องนี้
รัฐบาลต้องคิดให้ดีครับ

ติดแล้วไม่ไม่มีคนตาย

และกระทรวงสาธารณสุขและสบค.

ป้องกันไม่ให้ติดเอาไว้ก่อนดีที่สุด
ป้องกันไม่ให้ติดเอาไว้ก่อนดีที่สุด
นี่แหละคือสิ่งที่ตัดสินใจยาก
ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่า
สบครัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุข
จะเห็นพ้องต้องกันยังไง

บางทีก็ร้องเพลงกันคนละคี
กว่าจะปรับจูนให้ตรงกันได้
ผู้ประกอบการเวียนหัวกันไปหมด

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับ